เมื่อวานโหฟาดเงินกับงานพรีเซนเตอร์

โชว์สะคงสคอร์สทำเอาสาวกรี๊ดกันแบบว่า

ฟิตจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วน้ำลำไยเนี่ยเขาให้คุณพ่อกินด้วยนะ

ดูสิคะดิฉันอยากจะเป็นที่รองพื้นที่เขาวิทย์จังเลยนะคะ
คุณผู้ชมแต่ก็ไปถามเมาส์มอยถึงวันพระใหญ่ที่ผ่านมา
เพราะว่าเขาชวนน้องยายา
ไปทำบุญคุณผู้ชมเวียนเทียนน่ารักกุ๊กกิ๊กคุกคลิก
รวมไปถึงค่ะข่าวลือที่เขาบอกว่า
ไปจับจองบ้านที่บอกว่าจะเป็นเรือนหอยี่สิบล้านนะคะ
แถวนู่นเกษตรนวมินนู่นนะคุณผู้ชมค่ะ
จริงเท็จอย่างไรนะคะไปฟังณเดชน์เปิดใจ
ทั้งเรื่องทำบุญแล้วก็เรื่องบ้านที่จะเป็นเรือนหอกับยายาด้วยค่ะ
ก็นัดกันไปครับไม่ได้บังเอิญเจอครับ

บังเอิญเจอนี่ก็โอ้โห นะฮะบุฟเฟ่
นิวาสเหลือเกินนะ อ๋อ มีถวายเทียนคู่ด้วย

ยังครับยังอยู่บ้านหลังเดิมยังอยู่บ้านหลังเดิมอยู่ครับ
จริงก็ดูไว้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่เท่าไหร่

ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่อยากสร้างบ้านเองในใจอยู่แล้วก็อยากจะซื้อที่แล้วปลูกบ้านเองดีกว่า
และอีกหนึ่งข่าวค่ะเลยจากวันพระใหญ่มาก็ต้องไปพาร์ตี้นิดนึง
แต่ว่าก็มีแฟนคลับไปขอถ่ายรูปพี่ณเดชน์ณเดชน์ก็ปฏิเสธไม่ให้ถ่ายรูป
เพราะว่าเขามาปาร์ตี้นะคะกลัวเดี๋ยวมีภาพอะไรหลุดไปจะไม่ดีค่ะ
ไปฟังเลยค่ะว่าสนุกขนาดไหนแฮปยิปโย
พี่กี้นะครับผมพี่กี้พี่ป๊อกก็ชวนไป ก็เลยแบบ ไปไปก็ไปอะไรอย่างนี้ก็เลยไปกัน
ผมไปเพราะผมอยากเต้น เต้นสิครับผมไม่ได้ถ่ายอะผมผมก็แบบไม่ไม่ค่อยสะดวกครับ
มีคนนึงได้ ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ มีแบบหลายๆคนมาถ่ายแล้ว เป็นช่วงจังหวะที่เขาอาจจะแบบมาอยากรีแลกซ์พักผ่อนกับ เพื่อนๆอะไรอย่างนี้ นะจ๊ะต้อง เข้าใจณเดชน์นิดนึงนะ คะ ใช่อืม ค่ะ ลม ใช่ ค่ะ อืม จ้ะ อืม